ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขในยุคที่
คือเกิดการแพร่ระบาดของโรค
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการทำงานค่อนข้างหนักหน่วงเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นพาไปที่กระทรวงเลยค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขมีป้ายสามป้ายเมื่อวานนี้
ไม่รู้เนี่ยป้ายว่ามาจากไหนนะคะ
แต่ที่แน่ป้ายนี้แหละค่ะหนูกาดตก

ไปอย่างนี้เลยเหรอ เออไปอย่างนี้เลยหมอหนู

แล้วป้ายที่สองยังไม่หมดค่ะ
คุมเชื้อให้ดีเหมือนคุมม็อบนะฮะ
ป้ายที่สามปัญหาที่ใหญ่กว่าโควิดก็คือ

และผืนสุดท้ายเขียนบอกว่า
โควิดมาอีกรอบแต่ประยุทธ์ยังอยู่นะคะ
นี่คุณเห็นไหมคุมชื้ออะไรนะ
คุมเชื้อให้ดีเหมือนคุมม็อบ
นี่นะคะ ตอนนี้ป้ายเหล่านี้นะกระจายตามจุดต่างๆเยอะนะ

คุมเรื่องของโรคต่าง
แล้วไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะคุณหมอเก่งนะ

ตอนแรกยังไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของใคร
แต่พอไปตรวจสอบตามสื่อโซเชียลต่าง
พบว่าต้นต่อของภาพเนี่ย
มาจากเฟซบุ๊คเพจเฟซบุ๊คของ
เครือข่ายคนรุ่นใหม่นนทบุรี

ราษฎรหกสามนะคะ

เย้ยถึงกระทรวงแบบนี้ก่อนหน้านี้
จำได้ไหมที่มีคนมาต่อล้อ

ปกติเนี่ยแกสวนกลับแล้วนะ

แต่ครั้งนี้ต้องบอกว่าผิดคาดค่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าไปดูในเพจเฟซบุ๊คของคุณอนุทิน

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย

ภาพป้ายปริศนาเหล่านั้นนะคะ

หมอผู้กำลังปฏิบัติหน้าที่ในตอนนี้บอกว่า
โควิดร้ายก็ต้องพ่ายพลังหมอ
สาธารณสุขไม่ย่อท้อปราบโรคร้าย

อ่า ฮะ
จะพูดอะไรไหม นะฮะ

เพราะว่าที่ผ่านมาวรกรรมท่านก็หลายอย่าง
ทำให้คนอาจจะไม่พอใจบ้างอะไรบ้าง
บางทีก็พูดไปถึงเรื่องของวุฒิภาวะนะ